การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ หรือว่านครสวรรค์เกมก็ชิงชัยเหรียญทองกันมาหลายวันแล้วนะคะ
แต่วันนี้แฟนกีฬาของเจ้าภาพเพิ่งจะได้เฮค่ะ
เพราะว่าสามารถคว้าเหรียญทองแรกได้จากกีฬาตะกร่อค่ะ
แล้วก็วันนี้ชิงสี่เหรียญทองนะคะที่โรงยิมโรงเรียนกีฬานครสวรรค์ค่ะ
ไฮไลท์ในประเภททีมเดี่ยวหญิงรอบชิงชนะเลิศ
เจ้าภาพนครสวรรค์ที่รวมอดีตทีมชาติไทยชุดสองเหรียญทองเอเชียนเกม
นำมาโดยธิดาวันดาวสกุล นารีรัตน์ตาขัน และก็พิกุลสีดำใส่เสื้อสีน้ำเงินนะคะ
พบกับสุพรรณบุรีที่นำมาโดยสุดาพรพลังค่ะตัวชงทีมชาติไทย
และก็ปรากฏว่าเจ้าภาพเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะโดยเฉพาะธิดาวันที่ขึ้นเตะทำคะแนนอย่างต่อเนื่อง
ช่วยให้นครสวรรค์ค่ะเอาชนะไปสองเซตรวด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม และก็ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ
เหรียญทองแรกให้กับเจ้าภาพนครสวรรค์ในกีฬาแห่งชาติไปครองได้สำเร็จ
ส่วนอันดับที่สามนะคะได้แก่ร้อยเอ็ดแล้วก็ศรีสะเกษค่ะ
มาต่อกันที่ตระก้อทีมชายทีมเดี่ยวชายนะคะรอบชิงชนะเลิศกันบ้างค่ะ
นครราชศรีมาชุดสีน้ำเงินกางเกงดำพบกับสระบุรีที่ขนนักตระก้อไทยแลนด์ลีก
สโมสรราชบุรีมาแบบยกชุด
ชนะนครราชศรีมาไปสองเซตรวด ยี่สิบเอ็ดต่อเจ็ด ทั้งสองเซตค่ะ
ก็คว้าเหรียญทองไปครองส่วนอันดับที่สามเป็นกรุงเทพมหานครและก็ศรีสะเกษค่ะ
มาต่อกันที่เทเบิลเทนนิสชิงสองเหรียญทองนะคะประเภททีมหญิงค่ะ
นองแชมป์เก่าชุดสีดำที่คว้าเหรียญทองแรกให้กับจังหวัดในกีฬาแห่งชาติเมื่อครั้งที่แล้ว
ส่งนักกีฬาชุดเดิมค่ะนำมาโดยสุธาสินีเสวตบุตรมือหนึ่งประเทศไทย
เจ้าของเหรียญทองหญิงเดี่ยวประวัติศาสตร์ในรอบ สามสิบสอง ปีกีฬาซีเกมครั้งล่าสุดที่สิงคโปร์ค่ะ
แล้วก็แชมป์หญิงเดี่ยวกีฬาแห่งชาติ หก สมัยติดต่อกัน
ก็สามารถตบเอาชนะกรุงเทพมหานครรองแชมป์เก่าครั้งที่แล้วไปได้ สามต่อหนึ่ง คู่
คว้าแชมป์เป็นสมัยที่สองติดต่อกันค่ะ
ส่วนในประเภททีมชายนะคะจันทรีชุดสีเหลืองค่ะ
ที่นำมาโดยชัยสิทธิ์ชัยทัศน์ค่ะ
ดุกีทีมชาติไทยชุดซีเกมครั้งล่าสุดที่สิงคโปร์
เอาชนะพิจิตรแชมป์เก่าไปแบบขาดลอย สามต่อศูนย์ คู่
คว้าเหรียญทองได้เป็นสมัยแรกค่ะ